ราธิวาสกันหน่อยครับมีคนร้ายครับดักยิงอดีตคนขับรถของ
ละหมาดที่มัสยิดพอออกมาโดนจ่อยิงระยะเผาขนครับ
และพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
บริเวณนี้ครับด้านนอกกำแพงรั้วทางเข้ามัสยิด
จาแบปะในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
คนร้ายใช้ปืนยิงนายอับดุลรอนิงแบเลาะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
เป็นอดีตคนขับรถของนายเอกรัฐหลีเส็นครับอดีตผู้ว่านราธิวาส
ปัจจุบันเนี่ย นายอับดุลรอนิงนั้นเป็นกองอาสารักษาดินแดนครับ
อยู่ที่นราธิวาสปฏิบัติหน้าที่เฝ้าเวรยามป้อมรักษาการ
จวนผู้ว่า โดนยิงจนตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็ไปเจอกองเลือดจำนวนหนึ่ง
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สองปลอก
มีกระสุนปืนพกเก้ามมอีกหนึ่งนัด
ทั้งหมดเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน

สอบสวนทราบว่าขณะที่นายอับดุลรอนิงเดินลงมาจากมัสยิดเพื่อจะกลับบ้าน
พอมาถึงบริเวณประตูมัศยิตนะครับกำลังเดินเลี้ยว
บริเวณมุมกำแพงรั้ว มีคนร้ายหนึ่งคน ยืนดักรออยู่แล้วนะครับ
แล้วใช้ปืน เก้า มม จ่อยิงนายอับดุลรอนิงระยะเผาขนสองนัด
นัดแรกยิงเข้าที่หัวอีกนัดเจาะที่หน้าอกซ้ายทะลุชายโครง
นายอับตุลรอนิงคือล้มกองกับพื้นตรงนั้นเลยฮะ
จากนั้นคนร้ายจะยิงต่อนัดที่สามครับแต่ว่าปืนขัดลำกล้อง
เขาก็เลยพยายามที่จะเอากระสุนออกแล้วจะใส่กระสุนใหม่เพื่อจะยิงซ้ำ
ปรากฏว่าชาวบ้านเริ่มออกมาจากมัสยิดแล้วไงละหมาด กันเสร็จแล้วนะครับ อืม
พอได้ยิน เสียงปืนก็วิ่งมาดูกันคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ซึ่งเพื่อนเนี่ยคล่อมรถรอเอาไว้สแตนบายเพื่อขี่หลบหนีนะครับ
แล้วก็พากันหนีไป มีรายงานบอกว่าพยานบางคนเห็นว่าคนร้ายสองคนเนี่ย
หนึ่งในนั้นไว้ผมยาวประบ่าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาสังเกตการณ์
ก่อนจะก่อเหตุประมาณสองวัน ก็ไม่ทันได้เอะใจ
แล้วเหมือนว่าเขามาจอดรออยู่ตรงแถวมัศยิตเนี่ยก็คิดว่ามารอเพื่อน
รอคนรู้จักหรือเปล่า สุดท้ายมาก่อเหตุอุกอาจนะฮะ อืม
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
เนื่องจากว่าผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แล้วก็เป็นคนอัธยาศัยไมตรีดีด้วยนะครับ
เป็นที่รักที่ชื่นชอบของเพื่อนบ้าน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ครับ